ส่วนใครที่ไปเที่ยวภาคเหนือช่วงนี้ยังไงก็หนาว
โดยเฉพาะที่แม่ห้องศรนะคะอากาศหนาวแบบนี้
ถ้าลงไปแช่น้ำผู้ร้อน
โอ้สบายตัวเลยอะ ใช่ค่ะพาคุณผู้ชมนะคะ
พาไปอาบน้ำผู้ร้อนคลายหนาวนะคะ
แหล่งน้ำผู้ร้อนในจังหวัดแม่ห้องศร
ตอนนี้คึกคักเพราะอากาศค่อนข้างหนาวเย็นนะคะ
ที่แม่ห้องศรตอนนี้ค่ะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติพากันไปอาบและแช่น้ำผู้ร้อน
ที่บ้านไสงามตำบลแม่นาเติงอำเภอปาย

ที่แหล่งน้ำผู้ร้อนแห่งนี้ไม่ต่ำกว่าสามร้อยคน

ใช่ค่ะนายธนกฤษฉันทะจำรันจำรัดศิลป์นะคะเป็นนายอำเภอปายบอกว่า
ในพื้นที่มีแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งน้ำผู้ร้อนหลายแห่ง
โดยเฉพาะแหล่งน้ำผู้ร้อนที่บ้านไสงาม
อยู่ห่างจากตัวอำเภอปลายไปทางแม่ห้องศร สิบสอง กิโลเมตร
ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมพากันไปอาบน้ำที่

อุณหภูมิเขาจะอยู่ที่อบอุ่นพอดี
นะคะ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส

ใช่ค่ะเขาบอกว่าเป็นอุณหภูมิที่ค่อนข้างเหมาะสมกับร่างกาย
แช่น้ำร้อนดังกล่าวช่วยรักษาโรคไขข้ออักเสบด้วยนะคะ
นอกจากนี้มีโรคเหน็บชาก็รักษาได้
และที่สำคัญช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่เกิดจากความเครียดในการทำงาน
และเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตให้ดีขึ้นค่ะ โอ้นะครับ
น่าแช่นะเหมือนในต่างประเทศนะที่ ญี่ปุ่นอะไรก็มีออนเซ็นบ้านเราก็มีน้ำพุ ร้อนใช่ค่ะก็มี
มีหลายที่ภาคเหนือก็มีภาคใต้ก็มีเหมือนกันน้ำผู้ร้อน